ซึ่งก็มีประชาชนไปให้กำลังใจกันตามเส้นทาง
ซึ่งกีฬาโอลิมปิกนั้นถือว่าเป็นเวทีที่เป็นจุดเปลี่ยนชีวิตของนักกีฬาหลายคนทั่วโลก

และกีฬาโอลิมปิกที่ริโอในครั้งนี้นะครับ
ก็คาดว่าจะสร้างดาวดวงใหม่มาประดับวงการกีฬา

และก็มีชื่อเสียงทั้งในระดับประเทศและก็ในระดับโลกครับ
ชายคนนี้คืออูเซนโบลนักวิ่งทีมชาติจาเมกา
ผู้สร้างประวัติศาสตร์เป็นนักวิ่งคนแรกในประวัติศาสตร์โอลิมปิก
คว้าเหรียญทองจากการวิ่งร้อยเมตรชายสามสมัยติดต่อกัน
การสร้างประวัติศาสตร์จนถูกขนานนามให้เป็นนักวิ่งที่เร็วที่สุดในโลก
เปลี่ยนชีวิตชายคนนี้ให้กลายเป็นคนดังที่ทุกคนรู้จัก
เช่นเดียวกับนักกีฬาเจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกอีกหลายคน
การได้เหรียญทองจะเปลี่ยนชีวิตของเขาไปโดยปริยาย
เหมือนกับโมฮาเมดฟาร่านักกรีฑาทีมชาติของสหราชอาณาจักร
นอกจากความสามารถที่ทำให้เขาคว้าเหรียญทองโอลิมปิกมาได้แล้ว
เรื่องราวตั้งแต่การเป็นผู้อพยพไปจนถึงการฝึกฝนจนมีวันนี้
ยังทำให้เขามีแฟนคลับและมีสินค้าหลายอย่างขอให้เขาเป็นพรีเซนเตอร์
นักกีฬาว่ายน้ำฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิกคนแรกของสิงคโปร์
จากเด็กธรรมดาธรรมดาในตอนนี้เขาไม่เพียงเป็นซุปเปอร์สตาร์
ชาวสิงคโปร์ทุกคนรู้จักเท่านั้น
แต่ด้วยเรื่องราวที่น่าสนใจของเขา
ยังทำให้คนทั้งโลกรู้จักนักกีฬาว่ายน้ำคนนี้ด้วย
เหรียญทองโอลิมปิกที่เขาได้รับไม่ใช่ของเขาเพียงคนเดียว

แต่เป็นของทุกคนที่คอยให้กำลังใจเขามาโดยตลอด
ชีวิตที่เปลี่ยนไปของนักกีฬาเหรียญทองโอลิมปิก
ที่กลับมาพร้อมกับชื่อเสียงเงินทอง
ไม่ใช่เรื่องที่น่าประหลาดใจ
โดยเฉพาะในแวดวงการตลาดและการประชาสัมพันธ์
นิตยสารเกี่ยวกับอุตสาหกรรมประชาสัมพันธ์วิเคราะห์ว่า
เรื่องราวที่แตกต่างจากคนทั่วไป
เป็นคุณสมบัติที่น่าสนใจของแวดวงประชาสัมพันธ์
Got the sort of personalities that don't look as though they've had เขาบอกว่านักกีฬาโอลิมปิกทุกคนล้วนมีคุณสมบัติพิเศษ
เพราะพวกเขามีลักษณะที่เราทุกคนไม่ได้เห็นในหน้าสื่อทุกๆวัน
นักกีฬาเหล่านี้ยังมีภาพของคนจริงๆที่มีคนจำนวนมากคอยให้กำลังใจด้วย
เรื่องราวของนักกีฬาจะยิ่งน่าสนใจเพิ่มขึ้นอีก
หากมีความรักในสนามแข่งขันเกิดขึ้น
คู่รักนักปั่นจากสาวราชอาณาจักร
ซึ่งก็ทำให้นักประชาสัมพันธ์อย่างจอห์นฮาริงตันเชื่อมั่นว่า

จะถูกจับจ้องทั้งจากคนทั่วไป ไปจนถึงนักโฆษณา Isn't it? It's something to talk about. It's the Posh and Becks of cycling. I mean, it sounds really trite, but it's true.
Got this uh, amazing appeal, you know, the public love a love story, let's face it, and it's a very marketable thing. เขาบอกว่า เป็น ที่ รู้กัน ว่าเรื่องควา ม รักเป็น สิ่ง ที่ ทุกค นสนใจ เสมอ
และเรื่องราวของทั้งสองก็เป็นสิ่งมีค่า
เพราะมันจะทำให้ทุกคนนึกถึงเมื่อตอนที่ทุกสายตา
เคยจับจ้องทั้งสองคนในช่วงโอลิมปิก
ซึ่งนี่ก็เป็นสิ่งที่แบรนด์สินค้าต่างๆชื่นชอบ
ในตอนนี้นักกีฬาเหรียญทองโอลิมปิกในหลายประเทศ
ฉายแววในวงการอื่นนอกแวดวงกีฬา
เช่นเดียวกับในอินเดียที่นักกีฬาที่ได้เหรียญรางวัล
เริ่มฉายแววเป็นเซเลบริตี้ในชั่วข้ามคืน
ซึ่งซานเจวสุเทวา นักการตลาดเครือข่ายสังคมออนไลน์ชาวอินเดีย
ก็ยืนยันว่าในอินเดียนักกีฬาโอลิมปิกก็กำลังเป็นที่น่าสนใจ
เขาบอกว่าผู้ชนะในกีฬาโอลิมปิกและได้เหรียญกลับบ้านเกิด

หากเดินไปตามตลาดในกรุงนิวเดลี

ทั้งที่ก่อนโอลิมปิกไม่มีใครรู้จักพวกเขามาก่อน
เช่นเดียวกับในประเทศจีนนักกระโดดน้ำชาวจีน
กำลังเนื้อหอมจากการถูกจองเป็นพรีเซนเตอร์สินค้า
ไม่ต่างจากที่นักกีฬาในตำนานอย่างเหยาวมิง
ที่เคยได้รับในอดีต
จอมพลดาวสุโข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน